ได้มีโอกาสสัมผัสแล้วก็ได้มีโอกาสเห็นนะคะ

ใส่เสื้อเหลืองแบบนี้ แบบที่เราใส่ เหมือน
เพื่อรอรับเสด็จสำหรับพระราชพิธีสำคัญนี้
ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคมค่ะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายพิธีการ
กล่าวถึงความพร้อมของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ในระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า
ขณะนี้การเตรียมงานเรียบร้อยแล้วมีความคืบหน้าไปร้อยละ
ส่วนที่เหลือคือการซักซ้อมรวมถึงรายละเอียดเพียงเล็กน้อย
อาจารย์วิศนุบอกด้วยนะคะว่าหัวใจของงานพระราชพิธี
พระบรมราชาพิเศษจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ พฤษภาคม
ในเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาตามพระฤกษ์ค่ะ
ที่บรมราชาภิเษกนั้นต้องเข้าใจว่าแบ่งออกเป็นสามช่วง
คือหนึ่งช่วงก่อนพระราชพิธี สองช่วงพระราชพิธี
แล้วก็สามช่วงหลังพระราชพิธี
ช่วงก่อนพระราชพิธีเป็นเรื่องการตระเตรียมการต่างๆ
ที่จะนำมาใช้ในพระราชพิธี
เพราะฉะนั้นคำว่าตระเตรียมการซึ่งเป็นช่วงก่อนช่วงแรกนั้น
มีตั้งแต่หนึ่งเตรียมน้ำเพราะน้ำนั้นเป็นพระเอกของงาน
จะต้องนำมาใช้สองอย่าง หนึ่งใช้ในการอาบ เรียกว่าสงพระมุรธาภิเษก
ใช้ในการรดน้ำที่เรียกว่าถวายน้ำอภิเษก
หรือทรงรับน้ำอภิเษกนั่นเป็นเรื่องเตรียม
ที่จะต้องนำมาจากที่ไหนที่ไหนซึ่งเราก็รู้อยู่แล้ว

นอกจากนี้เรื่องของเข็มที่ระลึกเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ
นายสมภาษณ์นินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
หลังจากที่รัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เพื่อจำหน่ายให้แก่ประชาชนแล้วก็จะมีการอัญเชิญ
ประดับในช่วงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนั้นนะคะ
ล่าสุดประชาชนก็ให้ความสนใจอย่างล้นหลามเลยนะคะ
มีการสนใจสั่งจองเข็มที่ระลึกผ่านทุกช่องทางเยอะเลยทีเดียว
สำหรับประชาชนที่สั่งจองเข็มที่ระลึกผ่านบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงห้าเมษายนนะคะ
ส่วนนี้ก็จะสามารถรับเข็มที่ระลึกได้ณที่ทำการปรายศนีย์ที่สั่งจอง
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นต้นไปสำหรับใครที่สั่งจองหลังวันที่ ห้า เมษายน
ทางสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีก็จะเร่งดำเนินการจัดส่งเข็มที่ระลึก
ให้บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดเพื่อจ่ายเข็มที่ระลึกให้แก่ประชาชน
ตามลำดับการจองภายในเดือนนี้แหละค่ะก็คือเดือนเมษายนนะคะ